ไปไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดหน่อยเขาขนกัญชา
แล้วพอเห็นว่าตำรวจจะตรวจก็พยายามซิ่งหนี
ปรากฏว่าไปชนรถมอเตอร์ไซค์
แม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์แม่จะพาลูกไปตัดผม
แต่พอร้านปิดแล้วก็เลยขี่กลับมา
โดนรถกระบะที่ขนยาเสพติดชน
ลูกเนี่ยวัยสิบสองนะคะเสียชีวิต
แล้วแม่จากที่อาการเป็นตายเท่ากันล่าสุดเมื่อเช้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครพนมแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เป็นรถชนกับรถจักรยานยนต์
บริเวณหน้าจวนผู้ว่านครพนม
น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม จุดที่เกิดเหตุนะคะ ก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่งองูหนึ่งสี่ห้าสี่มุกดาหาร สภาพมอเตอร์ไซค์เนี่ยพังเกือบทั้งคัน
มันล้มคว่ำอยู่กลางถนนนะคะแล้วก็ไปเจอศพของเด็กชาย
ธนพัฒน์พิมพานนท์อายุสิบสองปี
น้องเรียนอยู่ชั้นปหกที่โรงเรียนเทศบาลสี่
ก็มีแผลที่บริเวณศีรษะน้องวัยสิบสองปีเนี่ย
ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์คือคุณแม่ค่ะ
นางสุรภาพิมพานนท์อายุสี่สิบหกปี
แม่ก็ได้รับบาดเจ็บหนักอาการเป็นตายเท่ากัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครพนม
ล่าสุดเมื่อเช้ารายงานมานะคะว่าคุณแม่ของน้องเสียชีวิตแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยนะคะส่วนคู่กรณีค่ะคุณผู้ชม
เป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนกไก่ยยักษ์
สี่สี่เจ็ดสี่ อุบลราชธานีสภาพหน้ารถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือ
ด้านด้านด้านหน้าเนี่ยพังยับ แล้วรถไปชนกับต้นศักดิ์ขนาดใหญ่ที่อยู่ริมถนน
คนที่ขับรถคือนายทศพรรัตนวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวสกลนคร
หัวแตกนะคะได้รับบาดเจ็บตำรวจก็คุมตัวเอาไว้ได้
ไปดูภายในรถค่ะเจอกระสอบปุ๋ยที่มันห่อด้วยถุงดำ
แล้วไปเจอเก้ากระสอบพอแกะออกดูข้างในค่ะ
เป็นกัญชาเนี่ยอัดแท่งกระสอบหนึ่งมีประมาณสี่สิบแท่ง
แล้วเจอเก้ากระสอบค่ะตรวจนับทั้งหมดได้เนี่ยสามร้อยหกสิบแท่ง
นี่มูลค่านี่ไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ก็ได้ร่วมกับชุดสืบสวนนครพนม
สืบจนทราบว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วพอไปเจอรถต้องสงสัยขับมาจากอำเภอท่าอุเทนก็ขับตามค่ะ
แต่ว่าคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ รู้รู้ว่าตำรวจกำลังตาม
กลัวจะถูกจับกลุ่มก็เลยพยายามขับหนีด้วยความเร็ว
มาตามถนนสุนทรวิจิตรแล้วตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นเขตชุมชนด้วย
รถก็สวนไปสวนมาเยอะนะคะทีเนี้ยคนร้ายเนี่ยพยายามจะขับรถแซงหน้า
แล้วไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์สองแม่ลูก ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็บอกด้วยนะว่ามีนายทุนเนี่ยว่าจ้าง
ให้ขับรถไปรับกัญชาในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนแล้วเดี๋ยวจะนำมาพักไว้ที่ริมแม่น้ำโขง
หลังจากนั้นก็ให้นำไปพักไว้ที่สกลนครต่อเพื่อรอขนส่ง
ค่าจ้างที่เขาได้ได้ห้าหมื่นบาทนะคะ
จริงจะมีรถอีกคันนึงดูต้นทางให้
ทีนี้พอรู้ว่ามีตำรวจขับตามก็เลยพยายามหลบหนีจนเกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะตำรวจต้องขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการนะคะ
แล้วเบื้องต้นก็แจ้งสองข้อหาคือจำหน่ายยาเสพติดประเภทห้า
กัญชารวมถึงขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตำรวจยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ย
คือขับตามก็จริงแต่มีระยะห่างพอสมควร
แต่ด้วยความที่ตรงนั้นนะคะมันเป็นเขตชุมชน
ทำให้มีรถมอเตอร์ไซค์สวนไปมามีรถคับข้าง

และอุบัติเหตุนี้มันเกิดจากความประมาทของผู้ต้องหา
แต่อย่างไรก็ตามนะคะพอมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย
คือก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่
ต้องมาจบชีวิตจากการไล่ล่าแบบนี้
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องพิจารณาเรื่องของการดูแลช่วยเหลือ
เยียวยาของครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตตามขั้นตอนต่อไปนะคะ